ไปดูเรื่องราวน่าสนุกน่าเที่ยวกันหน่อยค่ะ
พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่จังหวัดตรัง
ที่นี่ของกินก็อร่อยที่เที่ยวก็เด็ดนะคะ
และที่สำคัญตอนนี้เขามีการจัดงานขึ้นมาด้วย

งานแรกนี้นะคะไปดูกันเลยกับงานกิจกรรม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าทัพเที่ยง
จวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนั่นเองนะคะ ก็อยู่บริเวณถนนพัทลุงอำเภอเมืองตรังค่ะ พื้นที่แห่งนี้ถูกเนรมิตให้เป็นย่านเมืองเก่าตลาดทับเที่ยงเนี่ยค่ะมีชิงช้าสวรรค์ดูบรรยากาศบรรยากาศอะไร ครับ
เหมือนย้อนไปสมัยหนุ่มของคุณชนะ
ไม่น่าจะหนุ่มแล้วครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแล้วครับ

น่ะเป็นบรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายอาหารราคาถูก

แล้วก็มีการแสดงให้ชมแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม
เรียกว่าเปิดจวนให้ประชาชนได้มาเข้าชมในพื้นที่นี้

เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไปได้
จนผู้ว่าก็คือบ้านพักผู้ว่าใช่ไหมคะ
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นหนึ่งในยี่สิบโบราณสถานของเมืองตรัง
ที่ขึ้นชื่อมีอายุกว่าร้อยปีแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดตรังด้วยค่ะ

ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะกับโครงการเที่ยวงานวัดห้าสิบห้าเมืองรองเมืองตรังบ้านเรา
จัดที่วัดสาริการามอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังนี่แหละค่ะ
มีประเพณีมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านของเด็กด้วย

ใครโดนล้อก็โอ๊ยอายเขิน

ก็เป็นการละเล่นพื้นบ้านที่แหมเด็กยุคใหม่เนี่ย

แล้วก็มีการจำหน่ายของกินด้วย

นี่ค่ะให้ตักสลาก

เป็นเหมือนตักปลามัชชาอย่างนี้ค่ะ

ส่วนรายได้เนี่ยนะคะก็จะถวายให้แก่วัดสาริการามแห่งนี้ล่ะค่ะ

แล้วยังได้ทำบุญด้วยดีไหม

จะไปในปากใต้บ้านเรา
ปากใต้บ้านเรา
ไปเที่ยวใต้นะครับมีเยอะแยะมาก
มายน้ำทะเลภูเขาเนี่ยโอ้โหเที่ยวได้หมด